ใช่ค่ะคุณผู้ชมขาไปส่องกิจกรรมของคุณอ้ำพัชราภากันหน่อย
ช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นเกมเมอร์ตัวแม่
ไม่ได้บอกว่านั่งเล่นเกมหน้าคอมธรรมดานะคะ
ระดับคุณอ้ำซุปตาเมืองไทยเนี่ยเขามีชุดใหญ่จ้าจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ
ด้วยความว่าพี่อ้ำเนี่ยชอบเล่นเกมมากเลยนะคะ
ก็มาจากการชื่นชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ
หลายคนเรียกกันว่าเป็นเกมเมอร์ตัวแม่เลย
ซึ่งพี่อ้ำประกาศออกสื่อด้วยตัวเองเลย
บอกว่าช่วงที่ต้องกักตัวอยู่บ้านจากสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ย

ส่วนใหญ่ก็อยู่ทำอะไรอะเล่นเกมนี่แหละค่ะติดมากเลย
สิ่งนี้เลยนี่ดูชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
พี่อ้ำเนี่ยโพสต์รูปนะฮะโซนเล่นเกมอยู่ในบ้าน

วดให้ชาวเน็ตได้ชมกันนะคะก็ไม่เสียชื่อตัวแม่แล้วค่ะ
จัดเต็มเลยดูสิทั้งโต๊ะที่ปรับเลื่อนขึ้นลงได้แม่
ไหนจะเก้าอี้นี่สีชมพูสุดล้ำมีไฟเรืองแสงปั๊บแป๊บเปลี่ยนสีไฟได้ด้วย

ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพี่อ้ำเนี่ยจะชอบกับออปชั่นนี้สุดเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะอยู่บ้านเนี่ยพี่อ้ำเขาก็มีเวลาฟิตหุ่นด้วยเหมือนกันนะคะ
พร้อมกับเขียนข้อความบอกแฟนคลับว่าเทรนเนอร์โหดอย่างกับฝึกทหารเลยนะคะ
เป็นสาวกิจกรรมแต่กิจกรรมที่ว่าเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย
อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะทั้งเล่นเกมทั้งเล่นฟิตหุ่นตัวเองด้วยนะคะ
เออก็ติดตามกันได้นะคะแหมเกมเมอร์ตัวแม่จริงเลย

สงสารแม่จังเลยเหนื่อยนักก็พักนะแม่นะ